ปังของจริงของน้องนาวที่สานาศนะคะตอนนี้กำลังถ่ายทำละครฟอร์มยักษ์สร้อยหน้าขี้
น้องนาวเนี่ยเล่าให้ฟังแบบขนลุกเลยนะเวลาใส่ชุดไทยแบบเต็มองค์เต็มเครื่องไม่รู้มันทำไม
มันมีอาการแปลกขนลุกตลอดเวลาเลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะสถานที่ถ่ายทำด้วยคือเรื่องนี้เขาไปถ่ายกันในแบบอุ้ยป่าเขาลำเนาไพรกันเลย
แล้วก็มักจะมีคนทักเหมือนกันบอกว่าหนาวนี่นะหนูอาจจะมีจิตสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับก็เป็นไปได้
ความเชื่อผัวพันเกี่ยวกับพ่อปู่พญานาคเพราะว่าขนาดวันบวงสวงคุณฝนเนี่ยมันตกปรอยๆมาเลยเหมือนให้รู้ว่าพ่อมาให้พรแล้วนะ
บรรดานักแสดงเขาก็คิดกันไปแบบนี้นะคะ ยังไงก็ตามน้องนาวเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยลบหลู่เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่แล้ว ค่ะ
มีโอกาสได้ขึ้นถ้ำนาคานาคีเพื่อกราบขอขมาพ่อปู่ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอพรให้การถ่ายทำละครเรื่องนี้ราบรื่นไม่มีอุปสรรคใด
ไปฟังน้องนาวเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังกันหน่อยค่ะ
ตอนที่ไปถ้ำอะไรอย่างนี้หนูก็ไปหนูก็ไปกับเขา
บอกท่านว่าไงบ้างคะให้มันปังเหมือนแบบแม่เบี้ยอะไรอย่างนี้
คือหนูเป็นคนที่มีความเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เราเรียนทางด้านนาตสินเนอะเราก็ต้องมีความเชื่ออยู่แล้วค่ะ
อะไรที่เราได้เล่นเป็นสิ่งลี้ลับสิ่งที่คนไทยมีความเชื่อ
เราก็เต็มที่แหละแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มันราบลื่น
ก็เป็นเป็นพีเรียสค่ะเป็นพีเรียสที่แบบเป็นชุดไทยแบบไทยจ๋าเลย
แต่ว่าก็ได้มีชุดปัจจุบันบ้างนะมีสวยบ้าง
ตอนสัมภาษณ์อยู่ก็โปรยปลายอีกแล้ว

เนี่ยสัมผัสได้ไหมไม่รู้แต่ว่าพอยงไปโยงมาเอ๊ะมันก็เหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่
น้องนาวเรียนหน้าตสินเวลาใส่ชุดไทยหรือว่าไปถ่ายในสถานที่ต่างขนลุกเป็นประจำ
แถวบ้านเขาเรียกว่าองค์ลงนะ บางทีมันแบบว่าเพิ่มพลังในการแสดงแบบนี้คุณผู้ชม อ๋อเหรอ
มันแต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้นะไปต่ออีกหนึ่งสาวดีกว่า